คุณผู้ชมใครทานข้าวอยู่ก็ขออภัยนะคะแต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยไม่รู้ว่าให้คนอยู่หรือว่าให้ขยะอยู่กันแน่
คือชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเพราะว่าเหม็นก็เหม็นสัตว์เลื้อยคลานหนูเหนออะไรเนี่ย

เลยต้องให้เทศบาลมาช่วยทำความสะอาดจัดการเก็บขยะ
ปริมาณทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วกว่าสองตัน
หน่วยเป็นตัน ต้องย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ขยะที่น้องมิ้นบอกสองตันเนี่ยในบ้านมีคนอยู่หกคน

ยังอยู่ค่ะเนี่ยค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข
เทศบาลนครสุราธานีก็เลยต้องช่วยกันเก็บขยะขน
ขึ้นรถหกล้อไปทิ้งแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดบ้านหลังนี้
สาเหตุที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเก็บให้
ก็เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่รอบเขาทนไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่ไหวอีกแล้วค่ะ
เลื้อยคลานจะมีพิษก็ดีไม่มีพิษก็ดี
หนูเหนออะไรเนี่ยเข้าเต็มไปหมดเลย
แล้วบ้านข้างเขาก็ต้องโดนผลกระทบไปด้วย
แล้วมันก็เหม็นมากและที่สำคัญน่ะ
มีคนอยู่ได้ยังไงยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่กันแบบไหน
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านส่วนบุคคลนะคะ
เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นอยู่ติดกันหลายหลังอะ
ทาวน์เฮาส์แน่นอนสร้างติดกันอยู่แล้ว
กำแพงติดกันเลยล่ะ อืม คือหลังเขาก็เกือบสุดท้ายแล้ว

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสามชั่วโมงกว่านะ
ถึงจะสามารถเคลียร์บ้านหลังนี้ได้เสร็จ
และมีตำรวจมาร่วมเป็นพยานในการให้การช่วยเหลือด้วย
นายสุฟ้างแซ่หว่องรองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีก็บอกค่ะว่า
พอชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเนี่ยตามหน้าที่เราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ
ตอนแรกก็ไม่ตอนแรกคือคิดว่าคงเป็นแบบ
ไม่มีคน เออเป็นความเหม็นรำคาญอะ
คงเป็นเรื่องของขยะเล็กน้อยที่มันเหม็นแล้วมันรำคาญใจเพื่อนบ้าน
แต่พอไปถึงเจ้าหน้าที่เองก็พังงะค่ะว่าโอ้โหแน่ใจเหรอนี่ว่ามีคนอยู่
นี่ขยะอยู่บ้านชัดเลย
พอสอบถามน้องสาวของผู้ที่อยู่อาศัยบ้านหลังนี้ก็บอกว่า
พี่สาวเนี่ยเก็บของเก่าขาย
ก็เลยมีของเต็มบ้านแบบนี้
มีทั้งของเก่าที่เก็บไว้แถมยังมีขยะเปียกด้วย
ด้วยนะ โอ้สงสารน้องหนูนะโดนฉีดน้ำไล่
เออนั่นน่ะสิ เออ
ร้องเรียนบอกว่างูเข้ามาในบ้าน
ให้กู้ภัยเขามาช่วยจับงูงูเนี่ยเขาจะ

มันมันมันเป็นที่หลบซ่อน
รังหนูเลย หนูขึ้นมาเป็นฝูงเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้เราเก็บได้แต่ชั้นล่าง
แล้วก็ขยะที่ปลายซอยที่ตกค้างอยู่เพราะว่าไอ้ขยะตกค้างอะไรต่างๆในเขตเทศบาลนี้
ผมเองก็พยายามจะให้หมดไปนะครับไม่ให้มีใครเอาตกค้างเหลือเลย
แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำได้แต่ข้างบนเนี่ยขยะนี่ นะตรงที่ขึ้นไปดูเขาบอกว่ามากกว่าชั้นล่างอีก
แต่ว่ามันเป็นเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆบางสิ่งบางอย่างก็ยังใช้ได้
ข้างล่างว่าเยอะแล้วข้างบนปราบเซียนดีกว่านะคะยิ่งสูงยิ่งหนาวจริง
เอาง่ายขยะมีทั้งบ้านนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่หน้าบ้านนะ
รองนายกเทศมนตรียังบอกด้วยนะคะว่าพอทำความสะอาดเรียบ
แล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าชั้นสองยังมีอีกเยอะเลย
ซึ่งทางเทศบาลก็จะประสานให้ประธานชุมชนนำถุงดำมาให้เจ้าของบ้าน
จะได้เก็บให้เป็นระเบียบป้องกันไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านอีก
และกำชับคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหกคนให้รักษาความสะอาดด้วย
จะได้ไม่รบกวนผู้อื่นอีกต่อไปและที่สำคัญสุขอนามัยของพวกคุณเองเนี่ยแหละค่ะ
กินข้าวกันยังไงอาบน้ำกันยังไงนอนกันยังไงคะขยะเต็มบ้านขนาดนี้
ได้กลิ่นเหรอฮะนี่เขาทำงานกันอยู่สองวันนะน้องมิ้น
วันหนึ่งเก็บขยะอีกวันหนึ่งเขาไปล้าง
ตอนนี้กลิ่นเริ่มหายแล้วไม่มีแล้ว
เป็นห่วงสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะสมาชิกในบ้านทั้งหกคน
ไม่งั้นเนี่ยระบบทางเดินหายใจสุขอนามัยวิวอาการป่วยโรครังเนี่ยมันเข้าหาเลยนะ
คุณผู้ชมคงถามเหมือนกันว่าอยู่ไปได้ยังไงนะขยะสองตันนะครับ